ก็อย่างที่ท่านทราบมาตลอดนะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายเย็นที่ผ่านมา
นายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลลุงเขยน้องชมพู่ผู้ต้องหาในคดีได้รับการประกันตัว
นี่คือภาพเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานี่เองนะครับกลับมาถึงบ้านแล้วที่บ้านกอก

นี่ฮะก็มีบรรทายูทูบเบอร์นะครับที่เขาตามติดชีวิตลุงพลอยู่
เนี่ยแล้วก็พ่อแม่ ที่มารออยู่ที่บ้านมาถึงนายชัยพลก็จุดทูบ

มีจุดที่เคยตั้งต้นไม้ที่บอกว่าเป็นต้นตะเคียนเจ้าแม่โสระพี
เนี่ยฮะมาจุดทูบไหว้อยู่แถวนี้
ส่วนเรื่องที่ว่าได้รับการประกันตัวมาสารท่านมีเงื่อนไขแบบไหนอะไรยังไงบ้าง

บอกว่าจะจุดสิบหกดอกนะคะนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสิบหกดอกนี้มีความหมายนัยยะพิเศษอะไรไหม
อาจจะมีความหมายในเชิงจุดทูบไหว้ทำพิธีอะไรของเขาอยู่นะฮะ

หลังจากนั้นก็ท่องมนต์ท่องคาถาอยู่สักพักหนึ่ง

อาจจะเป็นบทสวดหรือบทอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้
เมื่อสักครู่นี้เห็นมีคนที่เข้ามาเอาทูบหรือว่ามาเอาลายไฟมาให้เนี่ยจะเห็นว่าบางคนก็ถือผ้าสีเขียว

เขาเอามาทำอะไรเดี๋ยวท่านรอแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ทั้ง

ต่อ ข้างหลังนั้นก็เห็นเสื้อดำ

มาแถวบ้านลุงพลอยู่สักพักหนึ่งแล้วล่ะ
เขาเป็นใครนะคะ อ่าปู่มหามุณีหรืออะไรเนี่ยแหละ
ช่วงหลังเขาสนิทกัน อืม
ความจริงทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามาตั้งจุด
คัดกรองเรื่องของโควิดอยู่ตลอดในช่วงกลางวัน
อ้าวเหรอคะ อ่าเนี่ยฮะ
เดี๋ยวฟังตอนเขาท่องมนต์ท่องคาถานิดนึง
แล้วก็ไหว้อะไรสักเนี่ยนะฮะ

จะเป็นคาถาตรงเนี้ยที่เขาทำอะไรไว้อะ
อันนี้ปากปกติเนาะครับปกติครับปกติ
ปักทิศทางปกติ ค่ะไม่ได้ปักกลับหัว
เหมือนทุกที น่าจะปักกลับหัวอยู่ทีเดียวหรือเปล่า
หรือหลายทีอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ
ไหนแบบไหนบ้างว่าอันไหนปักปกติอันไหนปักกลับหัว
หลังจากนั้น นายชัยพลก็ เดินเข้าบ้าน
มีคนเอาผ้าเอาอะไรสักอย่างมาจุดเหมือนกับให้เป็นกองไฟ

นี่ผ้าสีเขียวเมื่อสักครู่นี้ที่ลุงพลถือมาด้วย

เดินข้ามทำไมคะ

เดินเดินข้ามกองไฟเอาเคล็ดไม่ได้เหยียบ

ก็คือน่าจะหมายถึงห้องขังหรือเปล่า

อันนี้คุณพ่อของนายชัยพลวิพานะคะ

ก็เนี่ยฮะก็จะมีบรรดาเหล่ายูทูบเบอร์
เมื่อวานเขาก็ไปที่สพกกตูม

เสียงครวนจากห้องขัง

ยงดังเหมือนกันนะคะ

เข้าบ้านไป

เข้าใจว่าคงมารถคนละคัน
ไม่เห็นป้าแตนเลยอันนี้ก็เข้าบ้านพร้อมคุณพ่อคุณแม่
มาจากที่ศาลจังหวัดมุกดาหารกันนะฮะ

ในชั้นศาลก็มาต่อสู้คดีกันต่อไป

มาคนละคันลงมาแล้ว ภรรยาลุงพลนะฮะ คือปกติอยู่ที่บ้านนี้เนี่ย
จะมีลุงพลมีป้าแตนมีลูกชายสองคน วันนี้คุณพ่อคุณแม่ลุงพล
ก็มาจากสกลนคร ค่ะก็มาให้กำลังใจลูกชาย ครับ
ป้าแตนนะฮะ สีหน้าก็ดูดีขึ้นนะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้สีหน้าเคร่งเครียดตลอดเลย
เพราะว่าก็เป็นกังวลว่าไม่รู้จะได้ประกันตัวหรือเปล่า
ก็ตั้งแต่วันที่นายชัยพลที่เป็นสามีถูกออกหมายจับ
ก็มาที่กรุงเทพด้วยกันพยายามมามอบตัวที่กรุงเทพ
สุดท้ายก็ต้องถูกคุมตัวมาที่สพกกตูม ใช่ค่ะ
ส่วนล่าสุดเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูนะฮะ
ที่บ้านกอกนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณควินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
อยู่ที่นั่นจะรายงานสดเข้ามานะครับเชิญครับ
ครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ
นี่เป็นบริเวณหน้าบ้านของลุงพลนะครับ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าแตกต่างจากสองคืนที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งวันนี้จะมีเหล่าบรรดายูทูบเบอร์นะครับ
ที่ต่างมาไลฟ์สดเกาะติดสถานการณ์นะครับ
หลังจากที่ลุงพลเนี่ยได้รับการประกันตัวออกมาจากศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ
นี่จะเห็นได้ว่าความคึกคักไม่เงียบเหงาเหมือนที่คืนที่ผ่านมานะครับ
นี่จะมีเหล่าบรรดายูทูบเบอร์หลากหลายช่องนะครับ
หลังจากที่ลุงพลกลับมาแล้วก็เดินทางเข้าไปภายในบ้านพักเลย
โดยก่อนจะเดินเข้าไปก็อย่างที่คุณผู้ชมได้รับชมไปก่อนหน้านี้ครับ
ก็จะมีการทำพิธีตามความเชื่อของคนในหมู่บ้านนี้นะครับ
ว่าการจุดไฟเผาเสื้อผ้าแล้วก็ก้าวข้ามเสื้อผ้าไป
ก็เป็นการสะดอกเคราะห์อย่างหนึ่งเพื่อที่จะก้าวข้ามความชั่วร้ายไป
ตอนนี้ก็จะเห็นเหล่าบรรดายูทูบเบอร์ก็จะคอยเกาะติดสถานการณ์นะครับ
ซึ่ง บ้านเลขที่ของลุงพลนะครับตอนนี้ก็ยิ่งเป็นที่จับตามองของ เหล่าบรรดายูทูปเบอร์เช่นเดียวกัน
แล้วก็คุณผู้ชมที่ติดตามอยู่ไม่ว่าจะเป็นเพจยูทูปของแต่ละช่องนะครับ
รวมถึงทางไทยรัฐนิวโชว์และสื่อสำนักอื่นนะครับ
ด้วยเลขบ้านเลขที่ของลุงพลก็อาจจะเป็นเลขที่หลายคนจะนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ
ซึ่งตอนนี้จะเห็นได้ว่าภายในบ้านของลุงพลนะครับก็จะมีญาติผู้ใหญ่ที่ลุงพลเคารพนับถือนะครับเข้าไปอยู่ภายในบ้านต่างมาเป็นเหมือนการรับขวัญในเบื้องต้นครับ
หลังจากที่ลุงพลเนี่ยได้รับการประกันตัวออกมาด้วยวงเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท ภายใต้เงื่อนไขที่ทนายความนะครับได้ยื่นต่อศาลไปนะครับ
ซึ่งลูกก่อนหน้านี้นะครับก็ไม่ได้มีใครนะครับไปเยี่ยม ลุงพลเลย
เพราะว่าตั้งใจที่อยากจะเจอหน้าพ่อที่บ้านของตัวเองครับ
ซึ่งความอบอุ่นที่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นไปก่อนหน้านี้
ก็จะเห็นได้ว่ามีทั้งญาติผู้ใหญ่
โดยเฉพาะพ่อและแม่ของลุงพล
ที่เตรียมน้ำมนต์มารดรับขวัญลูกชาย
หลังจากที่ไปผ่านศาลผ่านคดีความ
ก็เป็นความเชื่อของคนเท่าคนแก่โบร่ำโบราณ
เรียกได้ว่าบรรยากาศโดยรอบตอนนี้คือเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีการหยุดนิ่งเลย

ก็แต่ละช่องยูทูป ชาวบ้านบริเวณนี้ที่ยังคงให้กำลังใจ
ชื่นชอบลุงพลนะครับก็ต่างที่จะมาคอยให้กำลังใจ
รอที่ลุงพลป้าแตนก็จะมีการเปิดม่านออกมาอยู่เรื่อยนะครับ
ก็จะมีสื่อสำนักอื่นหลายช่องนะครับ
อย่างพี่ผู้หญิงคนนี้ครับก็มีการนำช่อดอกไม้ครับที่ได้รับมา
ก็เตรียมที่จะนำมามอบให้กับลุงพลด้วยเช่นกันนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดคุณผู้ชมสังเกตดีดีครับจะมีหลายจังหวะนะครับ
ที่ผ้าม่านภายในบ้านของลุงพลเนี่ยเปิดออกอยู่เรื่อยครับ
เพื่อมาดูความเคลื่อนไหวบริเวณด้านนอกครับ
แต่ด้วยความที่ลุงพลหลังจากกลับมาจากศาลจังหวัดมุกดาหาร
ก็มีท่าทีที่ค่อนข้างอิดโรยครับ
เรียกได้ว่าก็คือไม่ได้นอนอาจจะมีความวิตกกังวล
ครับนี่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็มีการเปิดผ้าม่านออกมาอีกครั้ง
เหมือนเป็นการแบบว่าส่งซิกให้กับยูทูปเบอร์
หลายช่องครับที่เฝ้าก่อติดรายงานสถานการณ์
ซึ่งยูทูบเบอร์ที่อยู่บริเวณหน้าบ้านของลุงพล

อยู่ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณแปดนาฬิกา
ที่หน้าศาลจังหวัดมุกดาหารที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่
และได้รับชมทางไทยรัฐทีวีมาก่อนหน้านี้
ทางฝั่งตรงข้ามครับที่คุณผู้ชมเห็นอีก
ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดครับที่ปกติก่อนหน้านี้สองวันสอง
คืนที่ผ่านมาครับมันค่อนข้างเงียบเหงาครับคุณผู้ชม
ซึ่งบริเวณนี้ปกติช่วงกลางวันครับก็จะเป็นร้านกาแฟครับ
แต่วันนี้ร้านกาแฟยังไม่ปิดครับยังเปิดอยู่จนถึงเวลา
ตอนนี้เรียกได้ว่าประมาณสองทุ่มสี่สิบแล้ว
และวันนี้ก็มีการนึ่งลูกชิ้นนึ่งหมูยอครับ
เป็นการเลี้ยงเหล่าบรรดายูทูปเบอร์
เลี้ยงชาวบ้านครับเรียกได้ว่า
เป็นเหมือนการแสดงความยินดีครับที่ลุงพลเนี่ยผ่านพ้นเรื่องร้ายมานะครับ
ครับผมซึ่งนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับความเคลื่อนไหว
ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะครับ
ทางลุงพลก็อาจจะมีกำหนดการนะครับตั้งแต่ช่วงเช้า
แต่เดี๋ยวจะต้องมีการเช็คเรื่องเวลาอีกครั้งนะครับ
ว่าจะมีการเดินสายทำบุญและจะมีการทำบายสีผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญ
เป็นความเชื่อของคนโบร่ำโบราณที่บริเวณหน้าบ้านนี้หรือไม่ครับ
เดี๋ยวทางไทยรัฐทีวีก็จะถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมตั้งแต่ช่วงเช้าเลยครับ
นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดครับที่บ้านกกอกหน้าบ้านของลุงพลป้าแตนครับ
ขอบคุณครับคุณควินครับนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่บ้านกอก